ช่วงนี้มาสรุปประเด็นต่างประเทศให้ได้ติดตามกัน
โดยเฉพาะเรื่องของการประชุมอาเซม
แล้วก็ยังมีเรื่องของรายชื่อคอรมอชุดใหม่ของอังกฤษด้วยนะคะ
ไปติดตามในสรุปประเด็นต่างประเทศรอบสัปดาห์ค่ะ
บรรยากาศการประชุมเอเชียยุโรปหรืออาเซม

เริ่มต้นด้วยบรรยากาศของการยืนไว้อาลัยของบรรดาผู้นำ
หลังเพิ่งเกิดเหตุการณ์สลดที่เมืองนีสของฝรั่งเศส
ทำให้ที่ประชุมต้องหยิบยกประเด็นก่อการร้ายมาพูดคุยเป็นประเด็นเร่งด่วน

และการออกจากสหภาพยุโรปของอังกฤษ
ประธานคณะมนตรียุโรปได้พูดถึงความพยายาม
ในการทำรัฐประหารในตุรกีว่าการใช้ปืน
ไม่สามารถแก้ปัญหาความตึงเครียดในประเทศได้
และการรัฐประหารจะส่งผลต่อความสัมพันธ์

นอกจากนี้นายทุสยังพูดถึงการหารือ
ระหว่างจีนและสหภาพยุโรปในประเด็นข้อพิพาททะเลจีนใต้
ว่าถึงแม้บรรยากาศการพูดคุยจะตึงเครียดแต่ก็ได้คำตอบที่น่าพอใจ
เกิดเหตุคนร้ายบุกขึ้นเรือสำราญเพื่อปล้นทรัพย์นักท่องเที่ยวที่กำลังล่องอยู่ในแม่น้ำอเมซอน

โดยได้ทรัพย์สินไปจากนักท่องเที่ยวที่มาจากสหรัฐอเมริกา ยี่สิบเอ็ด คน ออสเตรเลีย หก คน และนิวซีแลนด์อีก สอง คน

รวมทั้งยังมีพนักงานชาวเปรูที่ทำงานบนเรือลำนี้อีก ยี่สิบห้า คน
หลังเกิดเหตุเจ้าหน้าที่ได้เร่งตรวจค้นพื้นที่ทั่วบริเวณ
เพื่อหาตัวคนร้ายที่กระทำการปล้นอย่างอุกอาจมาดำเนินคดี แต่ยังคงไร้ร่องรอย
สมเด็จพระจักรพรรดิอากิฮิ โตะพระชนมายุ แปดสิบสอง พรรษาใช่ ใช่ครับ
มีพระราชประสงค์ที่จะทรงสละราชสมบัติในอีกไม่กี่ปีข้างหน้า
หลังจากมีสื่อหลายสำนักเปิดเผยเรื่องนี้
ไม่น่าจะรายงานข่าวนี้ออกมา หากไม่มีแหล่งข่าวที่เชื่อถือได้จากในราชสำนัก
ด้านนายชินโซอาเบะนายกรัฐมนตรีญี่ปุ่น
ปฏิเสธจะให้ความเห็นเกี่ยวกับอนาคตของสมเด็จพระจักรพรรดิ
อดคล้องกับนายโยชีเดซูกะเลขาธิการคณะรัฐมนตรีญี่ปุ่น
ปฏิเสธที่จะให้ความเห็นเช่นเดียวกัน
นางเทเรซ่าเมขึ้นรับตำแหน่งนายกรัฐมนตรีคนใหม่ของสหราชอาณาจักรแล้ว
พร้อมเปิดเผยรายชื่อคณะรัฐมนตรีชุดใหม่
ได้รับการแต่งตั้งให้เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ
แทนนายฟิลิปแฮมมอนซึ่งถูกโยกย้ายไปเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง
ส่วนในจอร์จออสบอนอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง
กลับไม่มีรายชื่อในคณะรัฐมนตรีชุดนี้
ที่ได้รับตำแหน่งรัฐมนตรีในคณะรัฐมนตรีของนางเทเรซาเมย์
แก่นางแอมเบอร์รัฐ อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงาน
เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยคนใหม่
และนายไมเคิลฟอลคอนเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
โดยสืบสวนของกระทรวงยุติธรรมไต้หวันแถลงข่าวขอให้ลูกค้าธนาคารอย่าตื่นตระหนก
หลังจากที่ธนาคารรายใหญ่อย่างน้อย สาม แห่ง
จากทั้งหมด เจ็ดร้อยหกสิบแปด ตู้ทั่วไต้หวัน
ได้เงินไปกว่า สองจุดสอง ล้านดอลลาร์สหรัฐ
หรือประมาณ เจ็ดสิบเจ็ดจุดสี่ ล้านบาท
ด้านตำรวจเปิดเผยว่าคดีนี้มีชายชาวรัสเซียตกเป็นผู้ต้องสงสัย
ซึ่งได้หลบหนีออกไปจากไต้หวันแล้ว
ซึ่งตำรวจกำลังสอบสวนเพิ่มเติมต่อไป